สิริมงคลกันก่อนนะครับที่นครศรีธรรมราช
ชาวบ้านฮะเขานำข้าวของมาถวายตามทางให้กับหลวงตาบุญชื่นครับ
ให้ดูบรรยากาศตามทางก่อน
สาธุชนมากันเยอะมากจริงเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็เลื่อมใสสัทธาในตัวหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ
ซึ่งท่านเนี่ยเป็นพระทุดงสายป่าที่เดินเท้า
เดินเท้าเปล่าเลยนะจากทางภาคใต้เนี่ยขึ้นไปยังภาคอีสาน
เป็นการเดินจาริกทุดงเท้าเปล่าแสวงบุญโปรดญา
โยมฮะแล้วก็มุ่งหน้าให้ทานไปตามทางต่างๆนี่นะครับเนี่ยวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยทางหลวงตาบุญชื่นนะฮะได้ไปจำวัดที่วัดสว่าง
บ้านที่รู้ข่าวรีบตื่นเช้ามารอเลยครับมารออารมณ์คล้ายๆว่าเหมือนกับมา ทำบุญ
ท่านเองก็เดินตามทางมาก็อารมณ์เหมือนรับบิณฑบาตญาติโยมนั่นแหละครับ
ดอกไม้มาถวายให้ตลอดเส้นทางนะฮะ
ที่หลวงตาเนี่ยเดินผ่านนั่นเองก็เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับญาติโยมนะครับ
แล้วก็การทุดงในครั้งนี้นะฮะก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างเนี่ย
มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทาง
ก็เดินอยู่ข้างทางข้างถนนแบบนี้ก็ต้องคอยดูแลกันหน่อยอะเนาะ
เล่าให้ฟังหน่อยนะครับหลวงตาบุญชื่นเนี่ย
ท่านเองก็ยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์อยู่ไม่ขาดนะฮะแล้วก็
จำวัดที่ไหนก็ยังคงออกบินทบาททั้งเช้าแล้วก็เย็นนะฮะ
แล้วก็ศึกษาธรรมะโดยตลอดแล้วมีเป้าหมายในการเดินทางในครั้งนี้เนี่ย
เป็นเวลาทั้งหมดห้าเดือนจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็จะไปที่จังหวัดบ้านเกิดก็คือจังหวัดนครพนมนั่นเองครับ ค่ะ
อนุโมทนาสาธุกันไปด้วยแล้วกันนะคะ